ตลอดเวลา ห้า ปีที่ผมบริหารประเทศมานั้น
ผมขอขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกคน
ได้ร่วมแรงร่วมใจไปกับผม

สำเร็จรุ่ล่วงไปในหลายๆด้าน

การกระทำที่ละเมิดกฎหมายหลายด้าน

อาวุธสงครามปัญหาความเชื่อมั่น
การประมงที่ผิดกฎหมาย

เกิดขึ้น
ปัญหาหนี้สินจากชาวนาจากโครงการจำนำข้าว ปัญหาหนี้นอกระบบและอื่นอีกมากมาย
ครับเราก็จึงได้เริ่มสร้างความเจริญเติบโต มีการวางโครงสร้างพื้นฐานสู่อนาคต
ทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมการสร้างอาชีพและรายได้ของประชาชน
ใดที่ประเทศมีความสงบความเชื่อมั่นจากนานาประเทศก็จะกลับมา
ต่างชาติจะกลับมาลงทุนมากขึ้น ตัวเลขนักท่องเที่ยวเพิ่มสูงสุดเป็นประวัติการณ์
เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
แน่นอนครับ ผมคนเดียวคงทำอะไรสำเร็จได้ยาก
วันนี้ที่ประเทศเดินหน้าได้และสิ่งต่างสำเร็จได้นั้น
ต้องอาศัยพี่น้องคนไทยทั้งประเทศร่วมมือกันจับมือกัน
ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญที่ทุกคนจะต้องตัดสินใจ
ว่าเราจะเลือกเดินอย่างไร ในเวลาที่สำคัญนี้ก่อนตัดสินใจ
นำรอยยิ้มที่สวยงามกลับมานะครับ
ประเทศของเราจะต้องไม่ย้อนกลับไปในอดีต
ที่บ้านเมืองเกิดความขัดแย้ง

ของพรรคพลังประชารัฐครั้งนี้

ไม่ใช่ความต้องการส่วนตัวของผม

ที่จะพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด และพรรคพลังประชารัฐ ประกอบไปด้วยบุคคลที่หลากหลาย ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ หลากหลายอุดมการณ์

จะเป็นสิ่งบอกว่าวันหน้าเราจะเป็นอย่างไร

เพราะฉะนั้นทำวันนี้เพื่อวันหน้าที่ดีกว่านะครับ
ของประเทศชาติของลูกหลานของเราทุกคน
ที่จะเติบโตมีอนาคตสดใสในวันหน้า

ปรบมือให้ลุงตู่หน่อย ปรบ
มือให้ลุงตู่หน่อยสิครับพี่น้อง
เห็นลุงตู่ทำท่านี้ไหมทำท่านี้

เป็นครั้งแรกนะครับ ไหนขอเสียงดังๆอีกครั้งสิครับพี่น้อง

ชูมือ ชูมือ

อันนี้มาจากเครื่องหมายถูกนะครับ
มาจากความถูกต้องที่ลุงตู่
เชิญชวนพวกเราชาวสุโขทัยและคนไทยทุกคน